ทัพฟ้าเมียนมาบินล้ำเขตไทยวิ่งหนีวุ่นลงหลุมหลบภัย
คือผมจะบอกว่าเครื่องบินลบมันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์

สมมุตินี่คือเป้าหมายที่เขาจะโจมตีใช่ไหม

มันไม่พอดีหรอกมันก็เลยก้ำเกินเข้ามาในเขตแดนไทย
แต่คนไทยเดือดร้อนนี่สิครับเอาไปดูสถานการณ์ก่อน
นี่เป็นการสู้รบเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีของเมื่อวานนี้นะครับ

บินเข้าไปยิงจรวดหลายสิบนัด
ถล่มไปที่บังเกอร์หลบภัยของทหาร
ใกล้กับฐานอูเกรทะเนี่ย
เพื่อจะชิงนะฮะรัฐกะเหลี่ยง ที่อยู่ที่จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาของเขาเนี่ย

สู้รบกันมาห้าวันแล้วคุณผู้ชมเรารายงานกันมาจะสัปดาห์แล้ว
ซึ่งการโจมตีทางอากาศเมื่อวานนี้นะครับเครื่องบินรบทหารเมียนมาหนึ่งลำบินรุกล้ำน่านฟ้าเข้ามาถึงตัวอำเภอพบพระเลยครับ
ยิงทั้งปืนกลอากาศยิงจรวดใส่ฐานอูเกรทะนะฮะจะถล่มทหารกะเหรี่ยงอะที่ผมบอกอะคือฐานเขาอยู่ชิดแดนไทยมากนะครับ
แล้วมีกระสุนปืนกลอากาศหลายลูกหลุดข้ามแดนเข้ามามาตกบริเวณหมู่บ้านวาเล่เหนือหมู่สาม
สะเก็ดระเบิดและกระสุนปืนนะครับไปถูกรถกระบะทะเบียนกไก่จจานสามหนึ่งเก้าศูนย์จังหวัดตากเสียหายแน่นอนเป็นรถคนไทย
เนี่ยเขาจะมีหลุมหลบภัยอยู่แล้ว สร้าง เอาไว้อยู่แล้วเตรียมไว้อยู่แล้วไปตามแผนลูกไปตามแผนไปที่จุดนัดหมาย นะครับเพื่อจะรอนะครับส่งนักเรียนกลับบ้านให้ผู้ปกครองมารับต่อไปอา ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีการสร้างความหวัดกลัวนะฮะให้กับคนไทยนะครับ
ที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนเป็นอย่างมากบางรายไม่กล้าเข้าบ้านเลยนะ
นู่นไปอยู่บ้านญาติต่างอำเภอก่อนปลอดภัย ผลกระทบจากสงครามครั้งนี้นะครับ
ทำให้ชาวกะเหลี่ยงฝั่งเมียนมาซึ่งส่วนใหญ่นี่นะฮะเป็นเด็กผู้หญิงคนชรา
หนีข้ามลำห้วยวาเล่มาซึ่งเป็นลำห้วยที่กั้นพรมแดนไทยเมียนมาครับ
คือลำห้วยวาเล่เนี่ย คนฟังลำห้วยลำห้วย คุณผู้ชมครับมันกว้างสิบเมตรครับ
น้ำสักไม่เกินเอว อ่ามันก็ข้ามเดินมาได้แหละครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหเล็กมาก
เป็นพรมแดนธรรมชาติเจ้าหน้าที่ได้รับนะครับตัวผู้หนีภัยจากการสู้รบตามหลักมนุษยธรรมนะครับ
มาพักอาศัยอยู่ที่ปลอดภัยชั่วคราวบ้านมอเกอร์ไทยหมู่หนึ่งตะบนวาเล่อำเภอพบพระ
ล่าสุดเนี่ยยอดผู้หนีภัยการสู้รบเข้ามาเนี่ยห้าร้อยสี่สิบสามคนแล้วนะ
ขณะที่เมื่อวานเครื่องบินเขาล้ำเข้ามาเครื่องบินไทยทำยังไง
กองทัพอากาศไทยนะครับส่งเครื่องบินรบนะฮะเป็นแถลงการจากกองทัพอากาศ
หลังจากได้รับการรายงานนะครับแล้วก็เห็นภาพปรากฏในจอเรดาร์จากสถานีเรดาร์ อืม
ว่าเครื่องบินรบของเมียนมาเนี่ยล้ำแดนเข้ามาฝั่งไทย
ตอนนี้กองทัพอากาศเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อป้องกันการลุกล้ำอธิปไตยแล้วนะครับ
คือผมไม่แน่ใจว่าเราไม่ใช่คู่กรณีเนี่ย
แต่แบบนี้มันเกิดความเสียหายกับคนไทยแล้วเนี่ย

เขาบินลุกล้ำน่านฟ้าไทยเข้ามา
แล้วมีรถของคนไทยเสียหายด้วย

เดี๋ยวลองดูเขาอาจจะมีเรื่องของระบบการจัดการการช่วยเหลือก็ได้นะคะ